สวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับวันจันทร์แบบนี้นะครับอารมณ์เช้าๆแบบนี้
สวัสดีค่ะคุณอรัชพร คนสวย แล้ว ก็พี่ทัศนัยรูปหล่อครับผมสวัสดีค่ะครับผม

ผมบางคนนะครับยังง่วงนอนอยู่
บางคนก็อยากตื่นผมก็เลยต้องเอ็กซาไซด์นิดนึงนะครับ
วันจันทร์แบบนี้นะครับตื่นกันหรือยังครับผม
แต่ว่าแต่เด็กๆเหล่านี้ทำไมหลับอย่างนี้
อารมณ์แบบไหนหลับแบบไหนเชิญชมได้

หลับแบบเหงาหลับแบบแลบลิ้น
ยืนกับเพื่อนจู่ก็หลับใน
สารพัดหลับสงสัยเมื่อคืนเฝ้ายามทั้งคืนล่ะครับ
โชว์ลีลาทั้งโชว์วาธกรรมครับคุณผู้ชมครับ
หมาเห่าไก่แม่ทั้งจิก
เป็นการต่อสู้อย่างสมน้ำสมเนื้อ
หมากับไก่พบกันเป็นเรื่องใหญ่

พอพอพอพอเลิกเลิกเลิกอย่าขัดแย้ง
กันเลย เข้าที่ยืนเรียงตัว
มาดื่มนมแพะกันครับพี่น้อง
การจะได้นมแพะอร่อยก็ต้องทำให้แพะอย่างพวกผมอารมณ์ดี

นมแพะสะอาดอร่อยครับขอบอก
นี่คือเกมใหม่ที่กำลังมาแรง
ในกิจกรรมงานพบเพื่อนแห่งหนึ่ง

ใครตอกตะปูเสร็จก่อนเป็นผู้ชนะ
เป็นการทำสมาธิสายตาข้อมือพละกำลัง
แต่ละคนก็โชว์ความสามารถแต่ละแบบ

เคาะไปตอกไป
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ